ดูเรื่องน้องต่อกันหน่อยคุณผู้ชมคะยังตามหากันอยู่นะคะ
น้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนที่หายตัวปริศนาตอนที่นอนอยู่กับพ่อกับแม่
อยู่บนอกแม่เลยนะคะแล้วก็คาดว่ามีคนมาอุ้มไปนะคะ
ที่จังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้ทีมข่าวเราก็ลงไปในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เนี่ยน้องต่อยังไม่เจอนะคะนางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อบอกว่าวันนี้ตำรวจ
ค้น บ้านชาว บ้านที่สงสัย สามหลังด้วย กันค่ะ ก็ คือบอก พี่ที่ กระจกเงาอะ
หลังแรก เป็น บ้านของ ป้าดา ซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน คืออยาก ให้ลองไปดู ตามชาย คลองต
บ้านนี้มีกล้องวงจรปิดสามตัวแต่ว่าวันแรกที่น้องต่อหายไป
เจ้าของบ้านบอกว่ากล้องเสียแล้วก็พบว่าหนึ่งในสามตัวเนี่ยถูกถอดออก
วันนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะว่าทำไมถึงไปตรวจสอบเอ่อทำไมถึงไปถอดออก ครับ
ส่วนอีกหลังหนึ่งนะคะหลังที่สองเป็นบ้านของป้าบานเย็นอยู่ในซอย
ในข้อมูลเนี่ยมีคนเห็นว่าคนร้ายสวมเสื้อสีเหลืองอุ้มลูกชาย
แล้วหายไปในซอยนี้แหละก็เดี๋ยวต้องดูภาพจากกล้องของบ้านนี้นะคะ
ส่วนหลังที่สามบ้านของป้าออดอยู่ในซอยเดียวกัน
แล้วก็บ้านนี้เลี้ยงสุนัขพันธ์พิษบูเอาไว้หลังบ้านค่ะ
แม่บอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับบ้านทั้งสามหลังนี้นะคะ
แต่เธอสงสัยเพื่อนบ้านคนหนึ่งอยู่ในซอยเดียวกันมากกว่า
เพราะว่าเขาเคยขอถ่ายรูปลูกชายไว้
แล้วมีวีดีโอคอลคุยกับอีกคนนึงด้วยนะคะ

จะเป็นต้นเหตุหรือเกี่ยวพันกับการหายไปของลูกเธอหรือเปล่าค่ะ
เมื่อวานนี้ญาติของบ้านนี้ที่จังหวัดหนองคาย
ไปดูหมอร่างทรงนะคะก็บอกว่าน้องต่อยังมีชีวิตอยู่
คนในหมู่บ้านใส่เสื้อสีเหลืองส้มมาอุ้มไป
แต่หลังจากเป็นข่าวก็กลัวความผิดอุ้มมาคืน
คืนอยู่ตรงป่าติดกับชายคลองทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือตั้งแต่เมื่อวานนี้
ซึ่งตำรวจเนี่ยเขาก็ตามไปนะข้อมูลอย่างนี้เขาก็ไม่ทิ้งนะคะ
เขาก็ตามไปดูแต่ไม่เจอค่ะ
บอกพี่ที่กระจกเงาอะค่ะ
คืออยากให้ลองไปดูตามชายคลอง ตามชายป่าอย่างนี้ค่ะ

คือก็ยังคิดว่าเขาเอาน้องไปเลี้ยงอยู่อะค่ะ
คือทางตำรวจก็เน้นไปว่าเอาน้องไปเลี้ยงแต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ถ้าเกิดอุ้มไปแล้วน้องยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ

ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่น้องยังปลอดภัย
ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากอยากรับเลี้ยงอยากอะไรพวกนี้
ก็ขอให้แม่รู้เรื่องก่อนนะคะ
มาคุยกันดี ค่ะมาคุยกันดี
ขณะที่รองผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัด นครปฐมบอกว่าบอก ที่ที่ กระจกเงาบอ

แม่เด็กก็เริ่มให้การที่เป็นประโยชน์มากขึ้น
สามารถชี้เป้าหมายและตีวงแคบให้กับตำรวจได้ดีเลยนะคะ
ส่วนที่ตำรวจไปตรวจสอบบ้านสองหลัง
เพราะว่าบ้านหลังแรกมีข้อมูลบอกว่าพอเกิดเหตุแล้ว
ส่วนอีกหลังนึงแม่เด็กชอบอุ้มลูกไปหลังนี้
ก็เป็นการตั้งข้อสันนิษฐานแล้วก็พิสูจน์ทราบเท่านั้นค่ะ
อกจากนั้นนะคะวันนี้ตำรวจก็ตั้งจุดประจำการที่หมู่บ้านเลย
เพื่อตรวจสอบข้อมูลใหม่ทั้งหมดว่าช่วงเกิดเหตุมีใครอยู่แถวนั้นบ้าง
และตอนนี้มีใครบ้างในหมู่บ้านที่หายตัวไป
ก็เป็นการทำงานรายวันของตำรวจด้วยความหวังว่าจะเจอน้องต่อในเร็วๆนี้นะคะ